แน่นอนว่าเรื่องของการจราจรแออัดเนี่ยนะคะเป็นปัญหาสำคัญของคนเมืองค่ะ
ทางภาคเอกชนเขาก็เลยผุดไอเดียเรื่องของจักรยานสาธารณะอัจฉริยะ
ค่าบริการก็ไม่แพงด้วยนะคะเพื่อแก้ปัญหาการเดินทางของคนเมือง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจค่ะ
จักรยานอัจฉริยะสาธารณะ ที่เหมาะกับแนวคิดเมืองอัจฉริยะ
จักรยานคันนี้จะใช้วัสดุคงทนเฟรมรถเป็นอลูมิเนียม
ยางไร้ลม ดิสเบรก ล้อแบบ ห้า แฉก สามารถใช้งานได้ถึง สี่ ปี
โดยไม่ต้องมีการบำรุงรักษา ส่วนไฟหน้าก็ได้พลังงานจากการปั่นค่ะ
หากยังไม่ปลดล็อกและพยายามจะนำจักรยานออกจากจุดจอด
จะมีเสียงสัญญาณการขโมยดังขึ้นป้องกันการถูกจรกรรม
ซึ่งเราสามารถเช็คเขาได้ผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ

และปรับใช้กับห้างสรรพสินค้าในเครือเซ็นทรัลพัฒนา
เดือนแรกจะเปิดให้ทดลองใช้ฟรี เริ่มปลายเดือนตุลาคมนี้ โดยคาดว่าสิ้น

ช่วยลดปัญหาการเดินทางของคนเมือง

เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทราะทีวีรายงาน